เราเริ่มต้นที่ความพร้อมของทีมชาติไทย
ก่อนจะเล่นนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบหก วันพรุ่งนี้นะครับ
การลงซ้อมนะครับบรรยากาศเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
มงคลทศกรัยนั้นก็สามารถที่จะซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว
แล้วก็รอเช็คความพร้อมอีกครั้งหนึ่งว่าจะลงเสียตัวจริงได้หรือไม่นะครับ
การซ้อมเมื่อวานครับที่ สนามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
บางเขนก็มีแฟนบอลมารอให้กำลังใจเหมือนเช่นเคยครับ
โดยมีมิรวรรณรายวัชหัวหน้าผู้ฝึกศรนำลูกทีมลงซ้อมต่อเนื่อง

ผู้เล่นตัวจริงก็เน้นฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วยการวิ่งเบาส่วนที่ไม่ได้ลงเชียร์ตัวจริง
ในเกมพบกับกาบองก็ซ้อมเต็มรูปแบบปกติและเน้นไปที่การเล่นเกมรุกและรับที่รวดเร็ว

มงคลทศกรัยครับปีกขวาคนสำคัญที่ถูกเปลี่ยนออกในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายในเกมแรกที่เจอกับกาบอง
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บก็ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ทำให้นะครับยังมีความพร้อมเพียงพอที่จะลงสนามได้
ในรอบชิงชนะเลิศที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
หลังจากการฝึกซ้อมเสร็จกับทางธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับที่เห็นในภาพ
เดาะบอลทักษะไม่เป็นรองผู้เล่นเลยนะครับกวิน
ก็บอกว่าดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมเข้าลุ้นแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันแล้วก็ยกเครดิตให้กับทุกคน
ส่วนเกมที่จะเจอกับทางสโลวาเกียยอมรับว่าเป็นเกมที่หนักอย่างแน่นอนครับ
คือเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับผมแล้วก็คือคือเราก็ต้องก็ต้องเตรียมตัวเองของเราให้ดีแล้วก็แล้วก็เหลือเวลาวันนี้กับพรุ่งนี้อีกสองวันครับผมซึ่งซึ่งก็ก็ต้องเตรียมแท็กติกแล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับเขาครับผม ก็ทำให้ดีในทุกๆอย่างดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่าในถ้าจุดโทษ